สภาพอากาศกันแบบเต็มในวันนี้แล้ว
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราบ้าง
ต้องย้ำเตือนทางภาคอีสานกันก่อนว่า

เพราะว่าช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูง
จากประเทศจีนระลอกแรกแผ่ลงมาปกคลุมแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเห็นสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ
คือแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน
ทำให้อุณหภูมิในบ้านเราทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อุณหภูมิลดลงไป สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
จากนั้นนะครับบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นเหล่านี้
จะค่อยไล่เลียงแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือก่อนนะครับ
จากนั้นก็มาภาคอีสานและภาคตะวันออก
ก็จะทำให้อุณหภูมิในพื้นที่ต่าง
อาจจะลดลงไป หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
แต่เขาบอกว่าโดยเฉพาะในช่วงเช้าเท่านั้น
เพราะว่าช่วงกลางวันนั้นนะครับยังคงมีท้องฟ้าโปร่ง
ก่อนหน้านี้ที่มีอากาศเย็นในบ้านเราเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ

ดังนั้นอากาศเย็นแผลลงมาปกคลุมทำให้เย็นทั้งวัน
แต่ว่าช่วงนี้ท้องฟ้าบนเมฆบนท้องฟ้าค่อนข้างจะน้อย
ทำให้แสงแดดแสงอาทิตย์สามารถส่องเข้ามา
ทำให้กลางวันอุณหภูมิก็ยังสูงอยู่
ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ดังนั้นอากาศที่แตกต่างกันระหว่างเช้ากับกลางวัน
กับเย็นและค่ำนั้นมีความแปรปรวน
จึงต้องให้คุณผู้ชมนั้นดูแลสุขภาพกันด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามวลอากาศเย็นนั้น
แผลลงมาอีกระรอกหนึ่งในวันพฤหัสและวันศุกร์นี้
ทำให้ทางพื้นที่ภาคอีสานกับภาคเหนือ
เอาละครับส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับคุณผู้ชมช่วงนี้
จากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมา
อิทธิพลในภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือแล้ว
ภาคใต้ของเราได้รับอิทธิพลเช่นเดียวกันนะครับ
เวลามวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมแบบนี้

พัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ย

ดังนั้นนะครับตั้งแต่สุราธานีลงไป
คือสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลา
ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ
จะมีคลื่นลมแรงนะครับคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็เรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่ง
ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ด้วย
ส่วนภาคใต้อ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา
จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
เอาละครับคุณผู้ชมตรวจสอบอุณหภูมิในแต่ละภาคในเช้านี้

เหนือจะมีหมอกในตอนเช้า

ตอนบนของภาคอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุด
อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อย่างที่แม่ฮ่องสอนนะครับ

อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส ลำปางเชียงใหม่
แต่ว่าตอนกลางวันค่อนข้างร้อนนะฮะ
อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส

อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ หกถึงสิบ องศาเซลเซียส

อากาศเย็นถึงหนาวครับกับมีลมแรงด้วยในช่วงนี้
โดยอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียส
แต่ว่าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
สำหรับบริเวณยอดภูนะครับยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณ
องศาเซลเซียสครับ ไล่เรียงกันมาดูภาคกลางกันบ้างนะครับ ซึ่งจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ภาคกลางตอนบนนะครับ ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียสที่นครสวรรค์
ส่วนกรุงเทพมหานครในตอนเช้าอาจจะประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส
แต่กลางวันนี้ค่อนข้างจะร้อนนะฮะ สามสิบหก องศาเซลเซียสครับ

กับมีฝนฟ้าขนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่
โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
แล้วก็ทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ

กับมีฝนฟ้าขนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไป
จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรครับ
ข้ามฝั่งมาดูฝั่งทะเลอันดามันกันบ้างนะครับ
มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าขนองบางแห่ง

อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
แต่กลางวันร้อน สามสิบสี่ องศาเซลเซียส สามารถอาบแดดได้นะครับ

ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตร

แล้วก็ในพื้นที่ปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วน
กับมีฝนฟ้าขนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดร้อนนะครับ
กรุงเทพมนคร สามสิบหก องศาเซลเซียส
แล้วก็วันพฤหัสบดีนี้ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
อย่างที่เห็นนะครับพุธพฤหัสค่อนข้างจะร้อนทีเดียว
แต่ว่าตอนเช้าก็อาจจะเย็นกลาง
คือประมาณ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของการตรวจสอบสภาพอากาศในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติม
และหมดหน้าที่ของผมแล้วในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว

โปรดติดตามตอนต่อไป